ที่จะชงคอรมอในการกู้เพิ่มอีกหมื่นล้านหลังจากที่ก่อนหน้านั้นกู้ไปก้อนแรก
แล้ว สองหมื่น คราวนี้จะกู้เพิ่มฮะเพื่ออะไรเพื่อรับมือวิกฤตแล้วก็ตรึง
ราคาน้ำมันดีเซลเพราะว่าดีเซลตอนนี้โอ้โหมัน ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ แล้ว

ดังนั้นติดตามรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สถานการณ์รัสเซียยูเครนถึงจะเป็นเรื่องไกลตัวแต่ต้องตาม
เพราะณวันนี้เนี่ย สถานการณ์มันออกฤทธิ์ทำให้คนเดือดร้อนกันทั่วไปหมด
คนไทยก็พลอยเดือดร้อน โดยเฉพาะราคาพลังงานราคาน้ำมันราคาก๊าซ
ราคาน้ำมันเนี่ยทั้งเบนซินและดีเซล ราคาก๊าซหุงต้ม
มันกำลังขึ้นราคาตามราคาน้ำมันดิบ ขยับตามราคาในตลาดโลก
แล้วไม่มีใครตอบได้นะครับว่า มันจะขึ้นไปอีกเท่าไหร่
แล้วจะขึ้นไปถึงไหน แล้วไม่มีใครตอบได้ว่าเราจะเดือดร้อน
กันไปอีกนานแค่ไหน เราลองนึกดูสิครับ
รายได้เราเท่าเดิม แต่รายจ่ายรอบตัวมันขึ้นยุบยับไปหมด
ลำพังเฉพาะเรื่องที่ผ่านมาเรารายได้รถ ขาดรายได้
เพราะสถานการณ์โควิด ก็แย่พออยู่แล้ว
และยิ่งจะมาเจอค่าครองชีพ มันจะฉุดขึ้นไปอีก
อ้าวแล้วจะอยู่กันยังไง วันนี้เนี่ยอย่างที่คุณบุ๊กเกริ่นไปก็คือว่า
เรามีคำตอบจากรัฐบาล หนึ่ง ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ย
มันจะถูกพยุงไว้ไม่ให้เกินสามสิบบาท ต่อไปอีก
ไม่ว่าราคาน้ำมันดิบตลาดโลกจะขึ้นไปแค่ไหนก็ตาม
ไอ้การที่จะเอามาพยุงใช้ก็ใช้เงินกองทุนมาพยุงครับ
แน่นอนว่าต้องใช้เพิ่มขึ้นมาอีกหลายมากพอสมควร
รัฐบาลจะเอาเงินมาจากไหน รัฐบาลก็ตัด
แก๊สหุงต้มเนี่ย รัฐจะปล่อยให้ขึ้นราคาไปตามตลาดโลกไม่ได้
แล้วพอแก๊สหุงต้มมันแพงขึ้นมามากเนี่ย
สิ่งที่จะตามมาคืออาหารการกินข้าวแกงโกยตงก๋วยเตี๋ยว
มันต้องขยับราคาตามหมด
รัฐบาลจึงตัดสินใจ จะใช้เงินอุดหนุนชดเชย
ไม่ให้ ราคาของก๊าซหุงต้มขึ้นราคาเหมือนกัน
จะเอาเงินก้อนนี้มาจากไหน
ที่จะมามาพยุงมาอุดหนุนเนี่ย
คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
เขาจะของบกลางจากนายกมาใช้ครับ
จะให้ตรึงไว้ที่ถังละสามร้อยสิบแปดบาท
ต่อถัง อันนี้หมายถึงถังสิบห้ากิโล

ฉะนั้นถ้า ฟังดูแล้วเรื่อง น้ำมันดีเซล
เรื่องก๊าซหุงต้มรัฐบาลช่วย
ทีนี้ก็มีคำถามว่าเออแล้วน้ำมันเบนซินล่ะ
ตอนนี้ราคาน้ำมันเบนซินก็ขยับสูงขึ้นมา
สัปดาห์เดียวขึ้นตั้งสองครั้ง

เพราะทุกวันนี้น้ำมันเบนซินเนี่ยคือต้นทุนของการทำมาหากิน
อย่าไปคิดว่าคนมีตังค์เติมเบนซินนะ
คนทำมาหากินเขาก็ได้พึ่งเบนซิน
ก็เวลานี้รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างทั้งหลาย

อันนี้ที่ยังไม่มีคำตอบว่า
รัฐบาลจะช่วยยังไง
แล้วไม่รู้ว่ามันจะขึ้นราคาไปอีกแค่ไหน
บางคนบอกว่าจะถึงลิตรละห้าสิบสองลิตรร้อย
ฉะนั้นระยะที่ยังหาทางออกไม่ได้
เราก็มีหน้าที่ตามจับตาดูสถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครน
เพราะตรงนั้นมันคือต้นเหตุ

ฉะนั้นมาดูกันหน่อยว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา

อเมริกาและชาติตะวันตกว่ายังไง

ขอไล่ดูเป็นเรื่องให้สรุปเข้าใจง่าย
หนึ่งรัสเซียว่ายังไง
คำแถลงของประธานาธิบดีปูติน
ท่านบอกว่าความพยายามใดในการจัดตั้งเขตห้ามบิน
เหนือน่านฟ้ายูเครนนั่นเนี่ย
ถือว่าเป็นการเข้าร่วมในความขัดแย้งครั้งนี้
ผลลัพธ์ที่ตามมาจะใหญ่หลวงยิ่งนัก
ไม่เฉพาะแต่ยุโรปแต่เป็นทั่วโลก
ความจริงแล้วมาตรการคว่ำบาดที่ชาติตะวันตกใช้กับรัสเซีย
ก็ไม่ต่างอะไรกับการประกาศสงคราม
แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่สถานการณ์ยังไม่ไปถึงจุดนั้น
ก็พร้อมเตือนรัฐบาลยูเครน
ขอให้เข้าใจว่าถ้าสถานการณ์ยังดำเนินต่อไปเช่นนี้
มันจะทำให้เกิดคำถามในเรื่องสถานะความเป็นประเทศของยูเครน

รัฐบาลยูเครนคือผู้รับผิดชอบ
นี่ที่ปูตินแถลงล่าสุด

ฝ่ายยูเครนเนี่ยประธานาธิบดีเซเลนสกี้
ออกแถลงการ ต่อสมาชิกสภากองเกรสของสหรัฐ

เขาย้ำถึงความจำเป็นในการจัดตั้งเขตห้ามบิน
เหนือน่านฟ้ายูเครน
แล้วขอร้องรัฐบาลสหรัฐ
ให้ระงับการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย
รวมถึงการส่งเครื่องบินรบให้กองทัพยูเครน
เรื่องนี้หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์

หลังวีดีโอคอลดังกล่าว
สสและสวสหรัฐ
มีจุดยืนชัดเจนคือ

จะทำให้สหรัฐต้องสู้รบกับรัสเซีย
เขาจึงเห็นพ้องต้องกันถึงความจำเป็น
ในการส่งงบประมาณช่วยเหลือยูเครน
และมีบางส่วนที่เห็นด้วยในการส่งเฮลิคอปเตอร์

จำกัดเขตห้ามบินเหนือน่านฟ้ายูเครนเนี่ย

ตรงนี้เองที่ปูตินบอกว่า
สถานการณ์ยังไปไม่ถึงจุดที่จะประกาศสงคราม
อันนี้ก็ถือว่ายังโชคดี

การบอยคอร์ดด้านธุรกรรมทางการเงินเนี่ย

กรณีที่วีซ่าและมัสเตอร์การ์ด
ระงับระงับให้บริการระบบบัตรเครดิตในรัสเซียเนี่ย
ทางกลุ่มธนาคารหลักของรัสเซียไม่ว่าจะเป็น
ประกาศว่าธนาคารจะออกบัตรเครดิต

โดยจะเปลี่ยนไปใช้ระบบการบัตรเครดิตของจีน
อันนี้ก็ถือว่ารัสเซียเขาแก้เกมได้
ไม่ให้คนรัสเซียนักธุรกิจรัสเซียโกลหนกันทั้งประเทศ

ถามว่าสถานการณ์สู้รบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นยังไง
อันนี้ต้องฟังข้อมูลด้านข่าวครองของสหรัฐอังกฤษ
เขาบอกว่ากองทัพรัสเซียยังสามารถลุกคืบได้ต่อเนื่อง
แม้จะเผชิญการต้านทางอย่างรุนแรงจากฝ่ายยูเครน
กองทัพรัสเซียทางภาคเหนือก็ได้โอบล้อมกรุงเชียบ
เมืองหลวงของยูเครนได้มากขึ้น
แต่ยังไม่มีท่าทีว่าจะเคลื่อนตัวเข้าเมือง
โอบล้อมอยู่วงนอกว่าอย่างนั้นเถอะ
ทีนี้มาถึงประเด็นสำคัญที่โลกเฝ้าคอย

การเจรจารอบสามจะเป็นยังไง
อันนี้เนี่ยสำนักข่าวรอยเตอร์เขารายงานว่า
การเจรจารอบสามระหว่างตัวแทนรัสเซียกับยูเครน
ที่ไม่ขอเปิดเผยสถานที่จัดประชุม
อาจจะมีขึ้นในวันที่เจ็ดมีนา หรือหลังจากนั้น
กำหนดการเนี่ยยังไม่ชัดเจนครับ
เพราะว่าฝ่ายยูเครนก็อ้างว่า
ต้องการดูความจริงใจในการหยุดยิงที่เมืองทางภาคใต้
ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศก็รัสเซียระบุว่า
มันไม่ช่วยให้การเจรจาดีขึ้น

คือสรุปว่าพร้อมคุย
อันนี้ครับที่เรามองเห็นเป็นความหวังว่า
บใดที่ทั้งสองฝ่ายยังพร้อมที่จะเจรจาพร้อมที่จะพูดคุย
ก็มีความหวังว่าถึงตกลงกันไม่ได้ทั้งหมด
แต่ขอให้ผ่อนปลนการสู้รบไปได้ก็ถือว่าเป็นความหวัง
บ้านโลกเราเนี่ยสองสามปีที่ผ่านมา ทุกประเทศย่ำแย่กันไปหมด

แล้วลองนึกดูถ้าเกิดสงครามที่มันดุเดือดขึ้นมาจริงเนี่ย
ผมว่าคนทั้งโลกก็คิดได้ ว่าคนทั้งโลกจะเดือดร้อนกันยังไง
ฉะนั้นการเจรจาในวันนี้เนี่ย
น่าจะมีคำตอบ และมีความหวัง เป็นข่าวดีมากขึ้น
เราหวังกันอย่างนี้นะครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับนั่น ประเด็นที่เราต้องรู้ ค่ะ